เมนูต่อไปที่จะพาไปทานเนี่ยอร่อยเด็ดแน่นอน
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าช่วงนี้หลายหน่วยงานเขาก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของไฟป่ากัน
เพราะว่าเข้าสู่หน้าร้อนแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องเฝ้าระวังไฟป่าเขาต้องอยู่ในป่า
เพราะฉะนั้นแล้ววัตถุดิบหรืออาหารต่างก็ต้องหาจากในป่าค่ะ
เมนูที่จะพาไปทานนั้นคืออะไรตามไปกันเลยค่ะ
เอาล่ะตามพี่เจ้าหน้าที่สมาชิกเครือข่ายควบคุมไฟป่าบ้านน้องโบสถ์ค่ะ
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาเข้าไปเฝ้าระวังไฟป่ากันคุณผู้ชม
อย่างที่บอกนะ คืองานเนี่ยเฝ้าระวังไฟป่าเนี่ยก็ต้องเฝ้ากันจริง
เฝ้าจริงเฝ้าจังอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอย่างนี้ค่ะมาเต็มเลยบ้านช่องห้องหอนี่ไม่ค่อยจะได้กลับ
แต่พอถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดหิวเนี่ยทำยังไง
ไม่ต้องห่วงนะคะพี่เขาอยู่ในป่าบ่อยใช่ไหม
เขาก็จะรู้วิธีการหาอาหารป่าต่างเพราะว่าในป่าบ้านเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์
อาหารการกินเยอะแยะวัตถุดิบเด็ดทั้งนั้น
ไปจับงูแน่ไม่ใช่ จับงูอะไรล่ะ
ไผ่แบบไม้ไผ่เรียวยาวแล้วก็ถุงปุ๋ยห้อยไว้แล้วก็แย่แย่

นี่แย่ไข่มดแดง
วัตถุดิบชั้นเลิศอาหารชั้นสูง

ต้องสอยไปแห่ไข่มดแดงลงมา
พี่เขาบอกนะคะคุณผู้ชมบอกว่าช่วงนี้เริ่มจะมีฝนลงมาบ้าง
ก็เลยทำให้มดแดงเนี่ยทำรังแล้วก็มีขนาดไข่ที่ใหญ่มากขึ้น

ช่วงพักกลางวันแบบนี้พี่เขาไม่ได้ใช้เวลาในการทำงานไปนะ
ช่วงพักกลางวันแบบนี้เขาก็เลยพากันออกมาหาไข่มดแดง
เพื่อจะมาเก็บมาทำเป็นวัตถุดิบของอาหาร
แล้วเมนูที่พี่เขามักจะทำแล้วก็ทานได้กันในป่าเลย
ก็คือคือเมนูหมกไข่มดแดง
เทออกมาคุณเห็นไหมเอามาเทออกมาเพื่อจะให้มดแดงเนี่ยมันวิ่งหนีไป
เขาก็ต้องใส่ ใส่แป้งใส่แป้งเพื่อจะให้ตัวมดแดงอะค่ะมันหนีออกไป
แล้วก็เหลือไว้แต่ไข่นั่นเองนะจ๊ะ
มาดูวิธีการทำคุณเห็นไหมมดแดงแตกฮือออกมาเลย
แล้วก็เหลือแต่ไข่แล้วก็มาฝัดอีกทีนึง

ใช่เนี่ยแยกไงแยกตัวมันก็จะมีตัวแม่เป้งติดมาด้วย
ตัวแม่เป้งมันจะแบบเปรี้ยวอะ มันจะมีรสชาตินิดนึง

มาดูวิธีการทำกันหน่อยวิธีการทำไม่ยากเลยจ้า
พอได้ไข่มดแดงมาแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
เรื่องของความสะอาดก็สำคัญทำความสะอาดเสร็จแล้ว
ก็เอาส่วนของไข่มดแดงมาคลุกเคล้าให้เข้ากับส่วนผสม
ส่วนผสมแบบนี้ก็จะมีพวกพริกขาตะไคร้ใบมะกรูดนะ
แล้วก็มาตำรวมกันคลุกเขาให้เข้ากัน
ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็เกลือให้มีความเค็มนิดนึง
แล้วก็ใส่น้ำและเนื้อของปลาร้าลงไปด้วย

ใช่ค่ะใส่ต่อนลงไปนิดนึงนะคะเพิ่มความนัวนะคะ
ตบท้ายด้วยหอมซอยผักชีฝรั่งเพิ่มกลิ่นหอมและสีสัน

จากนั้นนี่คลุกเข้ากันไปปั๊บอันนี้ปลาร้า
ดูบาระมาเป็นตอนโอ้ยนัวจ้าอ่ะเสร็จป๊าบก็เอามาห่อค่ะ
ห่อด้วยใบตองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สำคัญมากอันนี้
นำไปย่างไฟให้สุก ย้ำนะคะว่าต้องทำให้สุกซะก่อน ครับ
อย่างที่บอกว่าเรื่องของความสะอาดก็สำคัญเรื่องของการรับประทานอาหารปรุงสุก
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะก็ปรุงให้สุกกันซะก่อน
แค่นี้เองคุณผู้ชมหลังจากเนี่ยปรุงสุกแล้วปิ้งไปปิ้งไฟไปมา
ก็จะได้เมนูหมกไข่มดแดงสุดแซ่บแสนอร่อยอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ย
คุณดูสิคะ น่าทานมากอะคือมันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราเอามาแนะนำกันให้ดูว่า
จริงแล้วคือคนสมัยก่อนเขามีวิถีชีวิตกันเป็นอยู่กันกินแบบนี้นะคุณ
ลองเอาไปทำทานตามกันดูได้เพราะว่าใครทำแล้วอร่อยยังไงเนี่ยก็ต้องมาบอกกันด้วย
แต่คุณพี่เขาบอกว่า อร่อย แซ่บมากแต่อย่างที่บอกย้ำคุณผู้ชมกันบ่อยมาก แซ่บอีหลี
ก็คือเรื่องของการกินร้อนช้อนกลางล้างมือใช่ไหม
ก่อนรับประทานอาหารล้างมือหน่อยแล้วอาหารเนี่ยเขาก็ปรุงสุกแบบร้อน
แล้วก็ทานอาหารแบบร้อนกินเข้าไป แล้วกินเข้าไปทำยังไง
อร่อย ถ้าเป็น โชเล่นะ อร่อย เป่าด้วยร้อนร้อนร้อน ต้องบอกว่า อร่อยนี่อร่อยนี่อันนี้แซ่บ โอ้ยน้ำลายไหลอะ อีหลี